ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่กรมรัชธรรมเปิดให้เข้าเยี่ยมคุณทักษิณชินวัตรนะฮะ
ซึ่งปัจจุบันก็มีสถานะเป็นนักโทษชายของเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
แต่ถูกส่งตัวไปรักษาอาการเจ็บป่วยที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่เนี่ยนะฮะ
วันนี้เปิดให้เยี่ยมวันแรกก็ให้เข้าเยี่ยมได้สิบคน
ซึ่งต้องเป็นรายชื่อที่ยื่นแจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วได้รับการอนุมัติแล้วนะคะ
นี่นะครับวันนี้ก็มีคุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์
หัวหน้าครอบครัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยที่ไปเข้าเยี่ยมนะครับมาถึงตอนเที่ยงครึ่งนะฮะ
มากับครอบครัวแล้วก็ทีมทนายความนะครับ
นำโดยนายวิญญัติชาติมนตรีนะครับ
ก็เข้าเยี่ยมจริงก็ตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าได้เข้าเยี่ยมตอนสิบสามนาฬิกานะครับ
เนื่องจากตอนที่มาถึงเนี่ยตอนเที่ยงเนี่ยติดพักเที่ยงนะครับ
นี่ฮะคุณอุ้งอิงกับคุณวิญญัติก็กดลิฟต์ขึ้นไป
จากเดิมที่มีสิบรายชื่อที่จะเข้าเยี่ยมก่อนหน้านี้นะครับ
คือคุณอุ้งอิ๊งสามีแล้วก็ลูกสาวคุณอุ้งอิ๊งนี่นะฮะคุณพานทองแท้คุณโอ๊คกับภรรยานะครับ
แล้วก็จะมีทางทนายความอีกสามคนคุณพินทองทากับสามีด้วยนะครับ
ไม่มีรายชื่อของคุณหญิงพจมานณป้อมเพชรนะครับ
หลังจากใช้เวลาเข้าเยี่ยมสี่สิบนาทีคุณอุ้งอิงก็เดินทางกลับนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็รอสอบถามนะครับว่าที่เจอเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อาการของคุณทักษิณนะฮะว่าโอ้โหหนักขนาดไหนแบบไหนอย่างไร
คุณอุ้งอิงบอกว่าเดี๋ยวขอให้สัมภาษณ์ที่พักพรุ่งนี้นะฮะที่พัก เพื่อไทย ค่ะ
แต่ดูสีหน้าแววตาก็ดูค่อนข้างจะเคร่งเครียดอยู่พอสมควรนะฮะ พี่อุ้งอิงครับไปเยี่ยมคุณทักษิณเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้อาการท่านทักษิณเป็นเป็นยังไงบ้างครับคุณอุ้งอิง อาการทักษิณเป็นยังไงบ้างครับอาการท่านยังน่าเป็นห่วงไหมครับคุณ
คุณอุ้งอิงบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าพักเพื่อไทยนะครับ
บอกว่าอาการของคุณทักษิณก็ต้องให้แพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่ายังน่าห่วงอยู่
แต่ไม่ได้ตอบว่าถึงขั้นใส่เครื่องช่วยหายใจหรือไม่
แล้วคุณทักษิณไม่ได้ฝากอะไรเป็นพิเศษ
ผู้สื่อข่าวก็บอกเอ๊ะวันนี้ดูคุณอุ้งอิ๊งเหมือนกับ

เรื่องนี้คุณวิญญัติว่าอย่างไรลองฟังนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทางบ้านดีกว่า ก็ต้องต้องให้ให้ให้แพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ โอเคนะครับสื่อสารได้ ไม่มีครับไม่มีครับขอบคุณขออนุญาตครับ เออผมผมไม่ทราบการเยี่ยมนะครับ โอเคนะครับ หมายถึงใครครับ เออก็ก็ไม่นะครับ ไท่านสื่อสารได้ ท่านฝากอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ม่ไม่ใช่
ท่านผู้ชมครับก็ต้องยอมรับว่าการถูกส่งตัวมา
โรงพยาบาลตำรวจของคุณทักษิณเนี่ย
อีกมุมหนึ่งคนก็มองเรื่องของ

หรือว่าความเท่าเทียมกับนักโทษชายคนอื่นนะครับ

มีกลุ่มครอบครัวรัตนพันธ์นำโดยดรสลายุทธ์
การรวบรวมที่ดินถนนรัชดารามอินทราเพื่อเสนอขาย
ต้องเสียบ้านกับที่ดินราคาสองร้อยล้าน
ให้กับทาง ศูนย์เสียไปตรงนั้นนะครับ

รัตนพันธ์กว่าพันล้านนะฮะ
เมื่อสิบเก้ามกราคมที่ผ่านมานะครับ
นี่ฮะวันนี้เขาเดินทางมาประท้วง
กรณีคุณทักษิณถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ
โดยมองว่านี่คืออภิษฎชน
แล้วหลายเรื่องก็ขัดกับรัฐธรรมนูล
ออกมาชี้แจงให้ชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ
และต้องนำตัวคุณทักษิณกลับเรือนจำ
พร้อมขอให้ประชาชนร่วมกันลงชื่อกับครอบครัวรัตนพันธ์
เพื่อถวายดีกาคัดค้านการขอพระราชทานอภัยโทษของคุณทักษิณ
บ้านเมืองเรา ต้องอยู่ด้วยความเสมอภาคและเท่าเทียมตามรัฐธรรมนูญ
มิให้นักโทษชายทักษิณชินวัตรเพียงคนเดียวมาทำลายกระบวนการยุติธรรม
มาทำลายคำพิพากษาที่ ศาลได้ตัดสินแล้ว
แล้วก็มีตัวแทนของพักไทยพักดีด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
พรรคไทยภักดีวันนี้ไปยื่นเรื่องกับกรมราชทัณฑ์ คัดค้านการขอพระราชทานอภัยโทษของนายทักษิณนะฮะ
โดยระบุว่าเนื่องจากมีพฤติกรรมในการหลบหนีเพราะฉะนั้นการขอพระราชทานอภัยโทษจึงมิบังควร
แล้วก็บอกว่าไม่เชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยจะป่วยหนักจริงถึงต้องออกจากเรือนจำไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
เดี๋ยวรอฟังคุณอุ้งอิงให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมพรุ่งนี้ที่พักเพื่อไทยกันแล้วกัน